มีชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนมานะครับ
อยู่แถวคลองหลวงปฐุมธานีเนี่ยบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้ทุกคืน
นี่ฮะร้านเขาอยู่ข้างทาง คลิปเนี่ยชาวบ้านท่านเนี้ย ค่ะ
อัดคลิปไว้นานด้วยช่วงกลางคืนนี่ขนาดอยู่ไกลนะ

นึกว่างานวัดแต่เป็นร้านคาราโอเกะข้างทางนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนจากเสียงเพลงของร้านคาราโอเกะ
ในเขตจังหวัดปฐุมธานีร้านนี้เนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมาก
เกรงใจใครเลย เปิดเพลงเสียงดังแบบโอ้โหชาวบ้านไม่ต้องนอนกันเลย
แจ้งตำรวจแล้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวบ้านเดือดร้อนจริง
เจอปัญหานี้มาเป็นปีแล้วก็เลยมาร้องผ่านสื่อนี่นะฮะ
บอกว่าร้านนี้เปิดเพลงเนี่ยเสียงดังตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
บางวันลูกค้ากลับดึกเปิดยาวถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็มี
พิกัดคือตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก็ดังจริงนะ จะนอนยังไงเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ดังค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่ที่เกิดเหตุนะครับแถวหมู่บ้านแห่ง
ในตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
นี่เขาบอกร้านเนี่ยอยู่แถวเนี้ยระแวกแบบนี้นะครับร้านนี้เนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังทุกคืนแล้วเจอมาเป็นปี คือชาวบ้านเนี่ย
บอกว่าเคยไปร้องเรียนกับตำรวจสพคลองหลวง
แต่มันก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรนะ

ก็เลยเอามาร้องผ่านสื่อดีกว่า
เพราะเห็นว่าทุกปัญหาเนี่ยเวลาที่เป็นข่าวแล้วว่าสื่อเข้ามาช่วยเหลือดูแลนำเสนอเนี่ย

เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ
ถ้าณวันนี้นะล่าสุดเนี่ยสตาร์ทตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม
จะปิดไปช่วงหนึ่งถึงห้าทุ่มแล้วก็จะเปิดไปอีกประมาณเที่ยงคืน

อย่างวันธรรมดาเนี่ยหนึ่งทุ่มเริ่มจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเรามานั่งดูได้ นะครับว่าว่ามันดังระดับไหนขนาดผมเองกับเขาเนี่ยห่างเป็นร้อยเมตรยังดังขนาดนี้แล้วคิดดูคนที่
ระแวกนั้นใกล้ๆจะเดือดร้อนขนาดไหน อ้าวนี่ฮะเราก็เลยไปที่ร้านคาราโอเกะร้านนี้ด้วยนะ

นี่เป็นคุณพี่ที่ขายของอยู่แถวนี้

เราถามไปแล้วนะฮะพันธุ์ตำรวจเอก

ไปถึงก็เหมือนกับที่สื่อเจอนั่นแหละ
ร้านปิดเจ้าของร้านไม่อยู่ไม่เจอกัน
ตอนนี้กำลังประสานทางเจ้าของร้านคาราโอเกะ

แล้วก็ให้มารับทราบถึงปัญหาที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
ภูมิกับการสพคลองหลวงยืนยันว่าที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มีการเปิดสถานบันเทิงในพื้นที่ด้วย
นะไม่ให้เปิดเพลงเสียงดังแบบนี้ด้วย
เพราะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด
ทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองตลอด
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้จะไปจัดการให้
ถามมาเยอะว่าเอ๊ะมันช่วงโควิดสิบเก้าร้านคาราโอเกะอะไร
จะเปิดเสียงดังดึกดื่นแบบนี้ได้เหรอ

เจอเป็นปีเอาเป็นไรท่านภูมิกับท่านทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวท่านคงจัดการให้นะฮะ